คนนี้ค่ะตกใจแทบช็อกอะค่ะเขาไปพบกับงูเห่าแอบซุกอยู่ในเสือที่บ้าน
ทำยังไงดีเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปดูค่ะ
คุณค่ะดีนะคุณบ้านไม่นอนทับลงไปตรงนั้นน่ะ
เสือที่คุณป้านอนน่ะคุณดูนี่ดูดูเห็นไหม
ขนลุกไปหมดเลยค่ะบ้านหลังนี้โดนงูเห่าบุกแล้วนะคะ
คุณวงกลมนะเห็นไหมค่อยมาโอ้ยตายตายตาย
แต่ว่านับว่าโชคดีมากคือหมารู้สึกว่ามันมีความผิดปกติในบ้านเนี่ย
เห็นไหมหมาสงสัยแน่หมาก็เข้ามาดม
มองมันมีอะไรแปลกปลอมอยู่ใต้เสือที่ยายนอนอยู่เปล่านะ
มันก็เดินวนหาจนสุดท้ายลูกสาวเปิดดูกล้องวงจรปิดแล้วสงสัยว่า
หมาถึงวนอยู่ตรงนั้นก็เลยโทรไปบอกแม่บอกว่า
แม่ไปตรวจดูแถวเสือที่หมาเดินวนไปวนมาแปลก
คุณยายไปค่ะ คุณยายมาดูคือคุณครับ
เปิดเสือขึ้นมาเห็นไหมมีหลานด้วยมีหลานด้วย โอ้ยตัวน้อย
คือยายต้องปกป้องลูกหลานในบ้านนะเพราะว่าหลานยังเด็กอยู่เลย
กลัวถูกงูกัดอะยายก็เลยตกใจเอาไม้มาตีงูอะค่ะคุณคือแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะ
เพราะว่าถ้ายายไม่ตีคือเอาจริงก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กันยังไง
คุณนึกออกไหมคะด้วยความว่าคุณยายตกใจอะเนาะ
แล้วก็งูถ้าเกิดงูไม่ตายมันอาจจะหนีไปแล้วไปซ่อนอยู่แล้วเดี๋ยวแว้งกลับมาทำไงอะ คุณเนี่ย อืม
คุณยายก็เลยตีงูตายไปแต่ว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าตั้งสติได้เนอะ
โทรเรียกเจ้าหน้าที่เขามาช่วยดีกว่าแต่ก็เข้าใจความตกใจของคุณยายแหละนะคะ
คุณยายตัดสินใจทำแบบนี้อย่าดราม่ากันนะคุณยายเขาอาจจะตกใจจริงแล้วอยากจะป้องกันอันตรายจากหลานนะคะ
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกนะคะบายนกสามสิบเก้าค่ะ
โอ้โหไปที่บ้านหลังนี้ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไป